จะพาไปดูพิธีอุปสมบทหมู่ของทหารที่คุณภาคภูมิบอกไปค่ะ

ก็เป็นทหารที่ร่วมปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
แล้วก็จริงแล้วมีทหารอีกหลายนายเลยที่เขาอยากจะร่วมอุปสมบทหมู่ด้วย
อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ทางทหารทุกสังกัดเขาเลยจัดพิธีบวชให้ได้ในจำนวนเก้ารูปนะคะ
เป็นการบวชอุทิศส่วนกุศลให้จ่าแซมนะคะ
แล้วก็การบวชในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการขอขมาเจ้าแม่นางนอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนด้วยค่ะ
พลตรีฉลองชัยชัยคำรองแม่ทัพภาคที่สามได้เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราว่า
พิธีอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้มีทหารร่วมพิธีเก้านายค่ะ
เป็นพลทหารเจ็ดนายทหารนายสิบสองนาย
ทุกนายเป็นทหารที่ร่วมปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
สมัครเข้าร่วมพิธีอุปสมบทของนายทหารนั้น
ท่านรองแม่ทัพภาคที่สามบอกว่าคือเดิมเนี่ยมีพลทหารจะสมัครเข้าร่วมเยอะเลย
แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ทางการทหาร
สังกัดเลยจัดพิธีบวชให้ได้ในจำนวนเก้ารูปนะคะ
พิธีอุปสมบทหมู่เริ่มขึ้น สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้ค่ะ
โดยมีการทำพิธีบวชทีละสามรูป

มีญาติของทหารทั้งเก้านายเดินทางมาจากหลายจังหวัด
เพื่อเข้าร่วมพิธีถวายพระทหารเพลและถวายผ้าไตร
หลังจากนั้นพระพิสุขสงฆ์ทั้งเก้ารูปได้ออกบินทบาท

ก่อนที่พระสงฆ์จะเข้าจำวัดโดยพระทั้งเก้ารูปจะจำวัดอยู่ที่วัดบ้านจ้อง
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยก่อนที่ทหารทั้งเก้านายจะเดินทางมาร่วมพิธีอุปสมบทหมู่กันนะคะ
ทุกคนก็ไปทำพิธีขอขมากันก่อน

แต่ว่าไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากจะให้ไปดูบรรยากาศที่ถ้ำหลวงกันหน่อยเนาะว่า

นี่ค่ะก็มีแผงเหล็กมากั้นนะคะ
กั้นตรงประตูทางเข้าของวรรณอุทยานเลยนะคะ
คือไม่ให้นักท่องเที่ยวไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน
ป้ายนี้ก็แจ้งไว้ว่าปิดทำการ
ผู้ใดเข้าไปในพื้นที่นอกจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น

คือเจ้าหน้าที่ก็ประกาศไว้ตั้งแต่ตอนที่เสร็จภารกิจช่วยทีมหมูป่าเสร็จใหม่

ใช่ เผลอก็ปิดยาวถึงปีหน้าจนกว่าจะฟื้นฟูสภาพพื้นที่เสร็จอะ

เยอะเลยนะคะแน่คือถ้ำยังเข้าไม่ได้น้ำยังท่วมอยู่ด้วยนะคะ
แล้วเขาก็ต้องมีการปิดปรับปรุงทำความสะอาดอะไรกันอีกยาวอะค่ะ
นายโยธินชมทองกับญาติญาติค่ะเขามาจากระนองนะคะ
เขาอยากจะไปเที่ยวชมวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แต่เจ้าหน้าที่เขาห้ามเข้านายโยธินก็เลยบอกว่า
แค่ได้มาเห็นแค่นี้แค่ตรงนี้ก็พอใจแล้วนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นถ้ำหลวงผ่านสื่อจากการติดตามข่าวช่วยเหลือทีมหมูป่า
ก็เลยอยากจะไปเห็นสถานที่จริงแล้วก็พอไปถึงแค่เห็นตรงนี้ก็พอใจ

ก็คงจะเอาไหนมาแล้วเอามาตรงนี้ก็ยังดี
ใช่แล้วก็บอกสวยค่ะเห็นแค่นี้ก็รู้สึกเลยว่าสวยนะคะ
ธรรมชาติสวยงามมากน่าเที่ยวนะคะ
ก็เชื่อว่าถ้าพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จะได้รับความนิยมจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
ที่เห็นมาเมื่อเห็นของจริงแล้วเออโอเคก็อย่างที่ว่านะ
คราวนี้ว่ามันเข้าไม่ได้แล้วก็ถ่ายรูปเป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้มาดู
นักท่องเที่ยวต่อไปอาจจะเขาอะไรอะ
พัฒนาไปที่ท่องเที่ยวให้พวกทั้งชาวโลกทั้งต่างชาติอะไรพวกนี้
เที่ยวอีกเยอะนะว่าเออเนี่ยมันดูบรรยากาศเขาปรับปรุงได้ดี
ต่อไปก็พัฒนาของจังหวัดเชียงรายเราคนจังหวัดระนองมา
เรายังภูมิใจว่าเนี่ยมาที่นี่แล้วก็ยังยินดีต้อนรับ
ไม่ได้ให้เขาบอกเข้าไม่ได้เราก็ต้องฟังเขาเพราะว่ามันเป็นว่า
เขาต้องทำพิธีอะไรเรียบร้อยเราเลยไปถ่ายรู้ว่าเจ้าหน้าที่เขา
เป็นอันว่าเราก็ภูมิใจเลยคือเอาสิ่งดีกลับไป
บอกลูกหลานญาติให้มาเที่ยวที่นี่ อ๋อพอดีว่ามาเรียนหนังสือที่นี่ค่ะ
ก็เลยว่าตั้งใจจะมาชมด้วยค่ะ เห็นว่ามาจากใต้ ค่ะมาจากระนอง
ก็อยากจะเข้าไปชมข้างในค่ะแต่เข้าไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะถ่ายรูปได้อย่างเดียว มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ดีใจค่ะ
ก็ได้ได้ฟังข่าวทุกวันจากที่ที่ละนองค่ะ
ก็อยากจะมาดูด้วยตัวเองด้วย ค่ะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งนะคะ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตอนนี้ปิดนะคะ ปิดอยู่นะคะ ครับ
แต่นักท่องเที่ยวก็ยังไปก็บอกเนี่ยถ่ายกับป้ายตรงนี้ค่ะ
ถ่ายแค่ป้ายข้างหน้าตรงนี้เขาก็พอใจแล้ว
ก็เสร็จแล้วก็ไปต่อดอยผาหมี อบตแม่จัน อ่า ไป ค่ะใช่ จิบกาแฟ นะคะ
ที่สวนสาธารณะที่ว่าฝั่งตรงข้ามมองเห็นทั้งเขาเลยอะ
ที่เห็นเป็นนางนอนแบบเหมือนผู้หญิงนอนอยู่ มาปักหมุดตรงนี้ซะหน่อยหนึ่งก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เลยถูกขอถ่ายรูปไปด้วยเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็เนี่ยถ่ายแค่ป้ายตรงนี้นะคะ ครับ อ่า
เช็คอินกันไปก่อนเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่สักต้นปีอาจจะเข้าได้แล้วนะครับ